พาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะคะ

ก่อนหน้านี้ค่ะในช่วงของการไปเก็บศพ
มีพระรูปหนึ่งนะคะท่านบอกว่า

แต่มีคนไปพบแว่นของท่านอยู่ที่จุดที่พบศพ
ตำรวจก็เลยต้องนำตัวไปสอบสวน
ล่าสุดรับสารภาพเป็นผู้ลงมือก่อเหตุนะคะ
ตำรวจสภ.ท่าคันโทเข้าตรวจสอบ
ที่อำเภอท่าคันโทจังหวัดกาลสิน พบพระลุนสุมมาศหรือหลวงตาลุน
อายุเจ็ดสิบสองปีค่ะพระลูกวัดนอนมรณภาพจมกองเลือด
อยู่ที่ลานหินข้างหน้ากุฏินะคะสภาพศพมีบาดแผล
ถูกมีดฟันตามร่างกายศีรษะใบหน้าแขนและข้อมือสามสิบแผลค่ะ
ห่างจากจุดที่พบศพพบจอบพบมีดอิโต้เปื้อนเลือด
วางอยู่คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธของคนร้าย หลังเกิดเหตุตำรวจควบคุมตัวพระกรกฎ
อายุเจ็ดสิบสองปีพระลูกวัดเดียวกันไปสอบปากคำที่สภ.
หลังพบพิรุธหลายอย่าง อย่างแรกให้การวกไปวนมาค่ะ
แล้วไปเจอบัตรแผลที่บริเวณนิ้วด้วยรวมถึงจีวอนเปื้อนเลือด
แล้วไปเจอตอนที่แช่อยู่ในกระมังในห้องน้ำนะคะ
แล้วก็พบคราบเลือดหยดเป็นทางในระหว่างทางที่เข้าห้องน้ำ
พระกรกฎอ้างว่าคืนวันเกิดเหตุมีผู้ชายสองคนมาทวงหนี้พระลุนสามหมื่นบาทได้ยินว่าอย่างนั้น
แล้วก็เห็นเขานั่งคุยกันอยู่ที่หน้ากุฏิกระทั่งตีสองได้ยินเสียงคล้ายคนทะเลาะกันแล้วก็เสียงเงียบไป
รุ่งเช้าชาวบ้านมาพบว่าพระลุนมรณภาพหลังจากสอบปากคำก็ปล่อยตัวพระกรกฎกลับวัดไป
นายสุรเดชกุลโฮงค่ะชาวบ้านเปิดเผยว่า
ขณะที่กู้ภัยเข้าเก็บศพไปเจอแว่นตาตกอยู่ใกล้กับศพของพระลุน
พระกรกฎยอมรับว่าโอ้เนี่ยวงเล็บเนี่ยค่ะ
นี่แว่นอัตมาเองแล้วก็ก้มลงเก็บหลังจากนั้นเดินกลับกุฏิไปค่ะ
พระชัยนรงค์กตสาโรเจ้าอาวาสวัดป่าภูปอเปิดเผยว่าพระทั้งสองรูป
อาตมาบินทบาทมาซึ่งหลายครั้งทะเลาะกัน
ดุด่ากันด้วยนะคะแต่ก็ไม่มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ
ก็เหมือนกับที่เราตั้งข้อสังเกตเมื่อวานนะคะ ทั้งเรื่องประเด็นแว่นตาที่ตก
ทั้งเรื่องของจีวอนที่เปื้อนเลือดนะคะที่กำลังซักอยู่
ซึ่งล่าสุดพระกรกฎที่ถูกสอบเค้นหนักค่ะ ก็เลยรับสารภาพว่าเป็นคนที่ลงมือก่อเหตุฆ่าพระลุน
วันเกิดเหตุช่วงประมาณตีห้าเนี่ยพระอรุณตื่นขึ้นมานำผ้าจีวรไปซักในห้องน้ำ
เดินตามไปเลยค่ะและใช้มีดอิโต้ฟันที่ศีรษะหลายครั้ง
ลุนพยายามวิ่งหนีออกมาจนล้มลงที่บันไดตะโกนขอความช่วยเหลือ
เขาก็เลยนำจอบมากระหน่ำตีซ้ำที่ศีรษะอีกหลายครั้งจนแน่นิ่งไปนะคะ
สาเหตุที่ลงมือเพราะมีปัญหาบาดหมางกันหลายเรื่อง
เฉพาะการแบ่งอาหารอันนี้เป็นไปตามที่พยานเขาเล่านะคะ
จากนั้นตำรวจก็เลยคุมตัวพระกรกฎไปสอบปากคำดำเนินคดีนะคะ
อ่าสรุปก็เป็นผู้ก่อเหตุเองไม่มีนะคะแก๊งทวงน่งทวงหนี้
ค่ะส่วนทีมข่าวของเรายังคงเกาะติดอยู่ที่สพท่าคันโทค่ะ
ที่สอบปากคำพระกรกฎพบลูกชายของพระเดินทางมาเข้าเยี่ยม
นำอาหารมาให้ด้วยบอกภายหลังว่าก็เพิ่งทราบเรื่องนี้แหละ
คุณนักข่าวเมื่อช่วงเช้านี่แหละเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เชื่อว่าพ่อเป็นคนทำ
เพราะพ่อโทรศัพท์ไปบอกรับสารภาพแล้วให้นำอาหารมาให้ที่สถานีตำรวจ
ส่วนสาเหตุที่ทำลงไปยังไม่ได้พูดคุยกันเลยค่ะตอนนี้พ่อเองมีอาการโรคหัวใจกำเริบ
จึงจะกลับไปเอายามาให้ด้วยส่วนการประกันตัวทางครอบครัวมีความพร้อมอยู่แล้ว
และยืนยันว่าที่ผ่านมาพ่อไม่เคยมีปัญหาเรื่องเงิน ขณะที่บรรยากาศที่วัดค่ะ
ชาวบ้านนับร้อยคนเดินทางมารวมตัวกันแล้วก็จะรอดูด้วยนะคะ
หากตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็คือพระกรกฎ
ซึ่งรวมถึงลูกและญาติของพระอรุณที่มรณภาพไปแล้วก็มารวมตัวกันอยู่ที่วัดด้วย
ขณะที่ตำรวจอยู่ระหว่างการยื่นคำร้องขอศาลศาลกาฬสินธุ์ออกหมายจับพระกรกฎข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
เอากลับไปฟังเสียงลูกชายของพระกรกฎค่ะ
คุยได้คุยอะไรกันไหมครับ ไม่ได้คุยครับเขาอยู่ข้างในครับ ไม่แล้วเบื้องต้นนี่เขาบอกเขาทำไปทำไมครับ ผมเนี่ย เราได้ถามไหมพี่ ไม่ได้ถาม
เพราะอะไร และอันนี้อยู่ในขั้นตอนไหนอะคะพี่ ก็ของเขาเขาสอบปากคำอยู่รอเซ็นเอกสารอะไรอยู่ครับ อย่างอย่างพ่อพี่มีปัญหาเรื่องการเงินไหมครับ ไม่มีครับไม่มี ก็อยู่บ้านมี เตรียมในเรื่องของการประกันตัว
มีอยู่ครับแต่ว่าก็มันหยุดไงไม่ได้อะไรมากมาย ปกติพูดคุยกันไหมคะพี่เมื่อกี้ว่าแบบมันอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้คุยครับ เขามาก็
รู้เลยเขาก็แสงมาเมื่อคืนนี้ครับ
วจเอาหลวงตามาตั้งแต่เมื่อคืนใช่ไหมคะพี่ ที่บอกว่ามาก็รู้เลยแล้วเป็นพอรู้แล้วมันช็อกไหมอะไรแบบนี้ครับ
ก็ไม่ไม่ครับทำไมครับรับสภาพครับ
พระกรกฎผู้ต้องหาเองนี่ก็อายุมากแล้วด้วยนะคะเจ็ดสิบสองปีแล้วนะ
ก็ถือว่าคลี่คลายคดีนี้กันไปได้นะคะ